ก็อย่างที่เดียได้พูดไปนะคะ

เดียว่าเดียศรัทธาในความเป็น
สถาบันของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ

ในการขับเคลื่อนเรื่องของระบอบประชาธิปไตย

ทีนี้ถ้าเราอยากจะทำเรื่องของ
การขับเคลื่อนเรื่องระบอบประชาธิปไตย

เดียวว่ามันก็คงจะเป็นคำถามที่เราจะต้องกลับมา

หนักเพราะฉะนั้นพอมันกลับมาเป็นแบบนี้แล้วอะ

เมื่อเรากลับมาตัดสินใจก็คงต้องกลับมาดูว่า

ถึงความเป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตย

พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่อยู่กับคนไทยเรามา

องค์กรสถาบันของพรรคนะคะ

มันเป็นเรื่องที่ก็มีการปรับเปลี่ยนไปตามการเวลา

มันไม่มีการผูกขาดทางอำนาจใดๆทั้งสิ้น

ในการตัดสินใจมติพรรค
ท่าทีใดๆของพรรคที่จะออกมาจากที่ได้ศึกษา
ก็คือสสสมาชิกพรรคทุกๆคน

ในการที่จะเข้าไปถกความเห็นเข้าไปอภิปรายข้อมูลของตนเอง
แล้วสุดท้ายก็ใช้เวทีภายในพักนี่แหละค่ะ
ก็คือกระบวนการประชาธิปไตยภายในพรรค
ในการโหวตหาเสียงส่วนใหญ่แล้วก็ออกมาเป็นท่าทีมติของพรรคค่ะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสาม